คุณผู้ชมไปดูงานศิลปะอีกงานหนึ่งนะฮะ
ที่วัดแห่งหนึ่งที่อุบลราชธานี

พญานาคที่ปั้นขึ้นมาทำไมรูปร่างหน้าตาประหลาดจัง

คือตัวอะไรกันแน่ที่เขาปั้นมาเฝ้าวัดแบบนี้
คุณผู้ชมดูนะเห็นไหมตัวสีทองแต่ดูหน้าตาเขา
หงอนเขามีความแปลกประหลาด
ไม่เหมือนพญานาคทั่วไปที่ปั้นอยู่ตามวัด

จริงแล้วที่เขาปั้นเนี่ยเป็นรูปตัวอะไรกันแน่นะครับ
นี่แหละฮะรูปปั้นตรงบันไดรูปร่างแปลกตานะฮะ
ลำตัวอวบนะฮะชูคอมีขาด้วยนะฮะ
และมีความเขาบอกว่าดูแล้วเหมือนน่ารักน่าเอ็นดูอะคุณ

อนเขาเรียกน้อนหรือน้องอะไรเนี่ยนะฮะ ใช่ค่ะ

ทำไมน้องน่ารักน่าเอ็นดูจังนะฮะ
ดวงตาเป็นจุดเหมือนตัวการ์ตูนเลยนะครับ
ทีนี้พอมีการเอามาโพสต์แบบนี้นะฮะก็เรียกรอยยิ้มให้กับคนที่ดูในโพสต์
แล้วก็คนที่ไปพบเห็นในสถานที่จริง
ต้องบอกไว้ก่อนนะรูปปั้นนี้สร้างอยู่ที่ไหน
อยู่ที่วัดชัยภูมิมิการามหรือว่าวัดกลาง
วัดเก่าแก่ของอำเภอเขมราชจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
ซึ่งมีผู้ใช้เฟซบุ๊กเป็นหญิงสาวถ่ายภาพ
แล้วก็นำมาโพสต์ไว้ระบุข้อความว่านอน
น้อนก็คือน้องนะภาษาอะไรคุณวัยรุ่นเหรอ แสลงนิดหน่อย ภาษาวัยรุ่น
ภาษาวัยรุ่นเดี๋ยวนี้เวลาเขาจะเรียกอะไรที่ดูแบบกิ๊กกุน่ารักอย่างนี้

นอนนอนน่ารักจังเลยนอนเอ็นดูความตาจุด
เขาโพสต์ไว้แบบนี้เพิ่งรู้ว่าน้อนไม่ใช่พญานาค
แวะมาเที่ยวเขมราชแวะไปทำบุญก็ถ่ายภาพกับน็อตในวัดได้เลย
คำว่าน้อนอย่างที่บอกเป็นศัพท์วัยรุ่นนะฮะเพี้ยนมาจากคำว่าน้องนี่แหละครับ
หลังจากภาพถูกแชร์ออกไปแล้วชาวเน็ตก็พากันคอมเมนต์แซวกันยกใหญ่เลย
เช่นพูดว่าเอ๊ะหรือว่านี่คือกายหยาบที่แท้จริงของพญานาค
บางคนก็บอกว่าน้อนเนี่ยคือพญานาคราวบันไดจริง

ทีนี้ทีมข่าวของเราสนใจเรื่องนี้เพราะเขาแชร์กันเยอะอยากรู้คำตอบนะฮะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปยังวัดชัยภูมิการาม
ตั้งอยู่ที่เลขที่ร้อยแปดหมู่ที่เจ็ดบ้านกลางถนนวิสิตศรีตำบลเขมราช
อำเภอเขมราชจังหวัดอุบลเนี่ยนะครับ
สอบถามพระมหาพรชัยท่านเจ้าอาวาสวัด

สร้างพระอุโบสถหลังนี้มากว่าสองร้อยปีแล้วนะ

เหราถูกปั้นด้วยช่างฝีมือโบราณ
คือปั้นแบบเรียบง่ายตัดทอนในสิ่งที่ไม่จำเป็น

ซึ่งเป็นความงามอีกรูปแบบหนึ่งที่หาได้ยากในปัจจุบัน
และต่อมาทางเพจอีสานสามฤดู
มักจะให้ความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ได้ออกมาโพสต์

้อนรูปปั้นน่ารักนี้บอกว่าไม่ใช่พญานาคนะ

เหรานี่มีความเชื่อในไตรภูมิพระร่วง

เหราเป็นสัตว์ในป่าหิมพานนะครับ
คือมีลำตัวคล้ายนาคมีขามีเขาเหมือนมังกร
เขาบอกว่าหรือบางทีเรียกเหราเป็นมกระ

มีหงอนอยู่กลางหัวใบหน้าจะยาวปลายจมูกจะแหลม
ดวงตากลมโตริมฝีปากแดงมีเขี้ยวแหลมคม
มีฟันตลอดริมฝีปากทั้งบนและล่าง
และมีเขาแล้วก็มีหงอนอยู่กลางหัว
เป็นกระหนกเปลวยื่นไปข้างหน้านะครับ
เหราก็ทำหน้าที่ในการเฝ้าเชิงเขาพระสุเมน
ให้ใครไปรบกวนถวยเทพแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะครับ
ก็เนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหก็ถูกปั้นมาตั้งแต่สมัยโบราณการแล้ว
นะครับก็เป็นสัตว์อีกชนิดหนึ่งเป็นสัตว์ป่าหิมพานต์นั่นเองนะฮะ